บัตรประชาชนไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิบสี่พฤษภาคมนี้กาพรรคก้าวไกลนะ
จะได้มีบัตรประชาชนไปไหนมาไหนเวลาเจอตำรวจเขาจะได้ไม่จับ
เวลาเขาตรวจบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นเข้าใจไหมครับ
อ่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้ต้องกาก้าวไกล เพราะพรรคก้าวไกลมีนโยบายทำบัตรประชาชนแมวนะครับ
เพราะฉะนั้นแมวต้องต้องเลือกพรรคก้าวไกล อยู่ยานนาวาบางคอแหลมใช่ไหมถ้า
เข้าใจค่ะเข้าใจโอเคโอเคหรือว่ายังไงดี
เดี๋ยวก่อนแต่สิ่งที่สำคัญนะ

ต้องให้คนไปกา
นะแต่หมาแมวได้รับประโยชน์จากนโยบายนะครับ
เป็นนโยบายของพักก้าวไกลเขานะฮะ
และผู้สมัครของพักในเขตยานาวาบางคอแหลม
ก็เลยมานั่งพูดคุยนโยบายให้เจ้าเหมียวฟัง

ฉีดวัคซีนทำหมันให้หมาแมวจร
และมีสถานพักพิงหมาแมวจรที่มีมาตรฐานด้วย

แหมคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
น้องแมวก็ขยันคุยตอบซะด้วยนะ
ขอปลาทูวันละสองเข่งพอนะนุษย์นะขอเป็นนโยบายเพิ่ม
ไปดูคุณชวนหลีกภัยเมื่อวานไปหาเสียงที่ยาลา
ใช่ แข็ง แรงค่ะ คุณชวนแข็งแรงมาก นะ อายุ แปดสิบสี่ นะ อายุ แปดสิบสี่ นะ แข็งแรงสุดๆนะ
เมื่อวานนอกจากจะยืนตากแดดถือไมค์หาเสียงบนรถแห่แล้ว
ไปนี่ไปคล่อมมอเตอร์
อร์ไซค์คุณ ค่ะไปนั่งค่ะก็คือขึ้นรถนั่นแหละค่ะ

ให้นี่แบบนี้เหมือนสามล้อพ่วงข้างอะ
แต่บางจังหวะคุณชวนมาคล่อมเองเลยนะ
แล้วก็ถ่ายภาพนะครับนี่จังหวะนี้นะฮะคือไปช่วย
ทางด้านของนายประสิทธิ์ชัยพงสุวรรณสิริผู้สมัครเขตหนึ่ง
นายอับดุลละบุวาผู้สมัครเขต๒
แล้วก็นายนบรงดูดิงผู้สมัครเขตสามของพรรคประชาธิปัตย
ชูนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ
ขอคะแนนจากชาวยาลาช่วงโค้งสุดท้าย
ของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
มีชาวบ้านมาให้กำลังใจมามอบดอกไม้

ท่านยังเดินแข็งแรง
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
ล็อกได้ยัง โอ้คล่องแคล่วยังกับหนุ่มๆเลยนะฮะ ค่ะ
ไปดูพลังประชารัฐกันบ้างนะครับ

พักนะฮะก็คือนายอุตมะสาวนายน
รวมถึงนายสนทิรัฐสนทิจิระวง
ประธานยุทธศาสตร์นะครับก็ลงพื้นที่

อุดรกับหนองบัวลำพูไปช่วยผู้สมัครสอสอหาเสียง
ก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ
โดยคุณอุตมะบอกว่าขอให้ประชาชนเลือกพัก
ที่มีนโยบายตอบโจทย์แล้วก็ทำได้จริงนะครับ
ขณะที่คุณสนทิรัฐก็อ้อนขอคะแนนเสียงจากชาวบ้าน

เลือกคนที่เกิดในพื้นที่ล้มสอสอเก่า
โอ้โห พูดอย่างนี้นะฮะอืมพูดอย่างนี้เลยนะ
ล้มสอสอเก่าเอาสอสอใหม่ให้ได้นะครับ